อะส่วนข่าวนี้หลายคนถึงกับกุมขมับกันเลยทีเดียว

โดยเฉพาะพี่ยาวลูกหยีของเราคุณผู้ชมค่ะตลกไม่ออกยิ้มไม่ออกแล้ว
เพราะว่ามีคนเนี่ยเอาข่าวเก่าข่าวปลอมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นู้น

คือถ้ามันเป็นข่าวดีก็ว่าไปอย่างนะแต่เนี่ยมันเป็นข่าวลือที่ว่าพี่ยาวลูกกี่ยิงตัวตาย
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยพี่ยาวเองก็ไปแจ้งความเอาผิดเพจปลอมที่โพสต์ข่าวนี้แล้วนะคะ
คือตอนนั้นก็ปลอมมาตั้งแต่นู้นแล้ว มาปีนี้ก็ปลอมอีก ตั้งแต่นู่นแล้ว ปลอมอีก
แล้วก็เป็นการเหมือนรีโพสต์ใหม่อย่างเงี้ยงานนี้ค่ะพี่ยาวลูกหยียืนยันกับบันเทิงไทยรัฐเลยว่า
ผมยังไม่ตายครับนี่ยังอยู่ยังอยู่ดีเหมือนเดิมเพิ่มเติมก็คือขยันทำงานมากกว่าเก่า
ตอนนี้ค่ะกลับมารับงานแสดงมากขึ้นนะนอกจากละครไมม่วนป่วนรักแล้วของพี่ท็อปพี่ไทย
เขาก็เตรียมจีบไปเล่นละครเหมือนกันปล้นเหนือเมฆอ่าพี่ท็อปเนี่ยเป็นผู้กำกับเองเลยนะ
และอีกหนึ่งธุรกิจนี่นอกจากงานแสดงก็ยังมีธุรกิจนะคะพี่ยาวลูกหยีเนี่ยทำมานานหลายคนอาจจะไม่รู้
เขาเป็นหมอนวดแผนโบราณ ฝึกฝนจนตัวเองเนี่ยได้เป็นครูสอนผลิตหมอนวดไปทำงานที่ต่างประเทศเยอะแยะมากมายหลาย
คนสร้างงานสร้างอาชีพกันไป พี่ยาวบอกว่าโอ๊ยทุกวันนี้ถือคติว่างานหนักก็เอางานเบาก็สู้เพราะลูกเยอะตั้งสี่
ภรรยาพี่มี เป็นเขาเขาจะเป็นแม่บ้านเป็นอาจารย์สอนนวดอะสอนนวดแผนไทยให้ลูกน้องให้ลูกให้หลานลูกสี่แล้ว

เล่นละครกับพี่ท็อปพี่ไทยด้วยไหมคะ

โอ้โห เท่เลย นะ โอ้ยบทไม่ ธรรมดา นะ

ท่านี้ท่านี้ มันก็เมื่อยเอาไง

มาหลายปีทั้งชีวิตแต่ถ้าหากินแกเนี่ยเออ

หวาดเสียวรองเท้าเชอรี่มันจะพุ่งมาหาฉัน
ไม่พุ่งไม่พุ่ง คุณผู้ชม